ทนายความแล้วก็ญาติของชายพิการที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
ก็ได้นำหลักฐานใหม่ซึ่งเป็นภาพจากกล้องวงจรปิด
พร้อมกับเอกสารร้องขอความเป็นธรรมกับพนักงานสอบสวน
เพื่อจะขอเพิ่มข้อหาฆ่าโดยไตรตรองเอาไว้ก่อนนะครับ
โดยแม่ของผู้เสียชีวิตก็เปิดใจว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมตั้งคำถามถึงการใช้ความรุนแรง
ในขณะที่ตำรวจก็คาดนะครับว่าจะสรุปสำนวนคดีนี้ได้
ภายในเดือนมิถุนายนนี้

ภาพจากกล้องวงจรปิดของกรุงเทพมหานคร
ที่บันทึกภาพเหตุการณ์หนึ่งในกลุ่มผู้ต้องหา
ได้โทรศัพท์เรียกกลุ่มผู้ต้องหามาอย่างที่เกิดเหตุ
หลังจากที่มีปากเสียงกันประมาณสิบนาที

จะร่วมกันรุมทำร้ายนายสมเกียจศรีจันทร์จนเสียชีวิต
เป็นหลักฐานใหม่ที่นายอนัญชัยชัยเดช
ทนายความและพยานผู้เห็นเหตุการณ์
พร้อมนางทองคำศรีจันทร์มารดาของนายสมเกียรติ
นำมามอบให้กับพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลโชคชัย
เพื่อยืนยันว่าทั้งหมดมีการวางแผนในการก่อเหตุมาเป็นอย่างดี

นอกจากจะมอบพยานหลักฐานทางคดีแล้ว
ญาติยังได้ขอความเป็นธรรมกับตำรวจ
เพื่อให้พิจารณาแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ได้มีการเคลียร์กันกับผู้ต้องหาบางคน

พอกอดคอเสร็จเนี่ย ทางผู้ต้องหาคนหนึ่งบอกว่า

ผู้ต้องหาคนหนึ่งบอกว่าผมไม่เป็นไรหรอก
แต่พี่ชายผมไม่ยอมแน่
หลักฐานทั้งหมดทนายความและครอบครัวเชื่อว่า
จะสามารถเอาผิดผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคน
ในความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อนได้
ขณะที่มันดาของนายสมเกียจเปิดใจครั้งแรก
ยังทำใจไม่ได้กับการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก

ขาเดินไม่สะดวกเช่นคนทั่วไป
แต่เขาก็ส่งเสียครอบครัวและลูกสองคนมาโดยตลอด
หลังทราบเรื่องได้เหมาแท็กซี่มาจากจังหวัดนครปฐม
เพื่อดูใจลูกเป็นครั้งสุดท้าย

โดยที่ตายตาไม่หลับแม่ก็เอามือไปปิดตา
บอกว่าหลับให้สบายนะลูก
เดี๋ยวแม่จะขอความยุติธรรมจากท่านผู้หลักผู้ใหญ่นะลูก
ซึ่งแม่สูญเสียครั้งนี้แม่ทำใจไม่ได้
ยอมรับว่าได้เห็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
พร้อมตั้งคำถามว่าทำไมต้องทำกันรุนแรงขนาดนี้
จึงอยากเรียกร้องถึงผู้ใหญ่ที่เกี่ยวข้อง

กว่าผู้ต้องหาทุกคนจะถูกดำเนินคดีถึงที่สุด
ฝากให้ท่านดูแลให้ถึงที่สุดค่ะ
นึกว่าสงสารครอบครัวซึ่งเขาก็มีลูกสองคนด้วย

เขาก็ให้แม่กินทุกเดือนทุกเดือนค่ะ
ขอบคุณค่ะแค่นี้พอแม่
ไม่ไหวแล้วแม่จะเป็นลมอะ
ขอบคุณค่ะ

ตำรวจอยู่ระหว่างการนำพยานหลักฐานประกอบการพิจารณา
ว่าเข้าข่ายความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อน
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองร้อยแปดสิบเก้า หรือไม่
โดยคาดว่าจะสามารถรวบรวมพยานหลักฐานและสรุปสำนวนได้
ก่อนครบกำหนดฝากค้างผลัดที่สี่ภายในเดือนมิถุนายนนี้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน